ซึ่งไม่เพียงแต่คุณผู้ชมนะคะที่กำลังจับตามองดูไลฟ์ เฟซบุ๊ก สดๆ
ในขณะนี้ค่ะ สื่อมวลชนค่ะรวมถึงเจ้าหน้าที่เองนะคะ
ก็ได้มีการเตรียมตัวที่จะ ไลฟ์หรือว่ารายงานสดให้ดูการสดๆ

น้องคะโทษ เรียนผู้สื่อข่าวที่เคารพรักอย่างสูงจริงๆนะครับขอความกรุณา อย่าฮือเด็ดขาดผมจะเสียใจมาก ค่ะ
และตอนนี้นะคะตำรวจค่ะก็ได้มีการประกาศนะคะให้สื่อมวลชนนะคะ
อยู่ในความสงบเรียบร้อยค่ะไม่ลุกฮือนะคะเพื่อที่จะให้คุณเบนซ์เรซซิ่งนะคะ
ได้มีการ เข้าให้ข้อมูลนะคะอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้ข้อมูลมาค่ะว่าคุณเบนซ์เรซซิ่งนั้นนะคะ
ได้มีการ ขับขี่นะคะรถ ฟอร์จูเนอร์สีขาวค่ะป้ายทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์สาม นะคะ
ผ่านประตูหน้ากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพ
ติดเข้ามายังภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะพร้อมกับ ผู้สื่อข่าวทุกคนนะที่นี้นะคะ
ก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันแบบสดๆค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้เห็น พร้อมกันนะ
ตรงนี้เลยนะคะว่าคุณเบนซ์การปรากฏตัวของคุณเบนซ์เรซซิ่งนั้น
จะเป็นอย่างไรในวันนี้นะคะ แล้วคุณเบนเรซซิ่งนั้นจะมีการให้ข้อมูล
หรือจะมีการนำเอกสารใดๆมาชี้แจงความบริสุทธิ์ใจต่อตำรวจในวันนี้ค่ะ
มาแล้วนะคะ รถทะเบียน แปดสี่ศูนย์สาม ค่ะ Fortuner นะคะ
ซึ่งคาดว่าเป็นรถของ คุณเบนซ์เรซซิ่งค่ะ
และนี่นะคะก็คือทนายค่ะ พร้อมกับคุณเบนซ์เรซซิ่งนะคะ
ก็ได้เดินทางมาถึงที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อที่จะนำเอกสารนะคะเข้ามาชี้แจงค่ะ
รวมถึงแสดงความบริสุทธิ์ใจในการครอบครองทรัพย์สินนะคะ
ซึ่งเป็นรถแรมโบกินี่หรูราคากว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
ซึ่งการมาปรากฏตัวของคุณเบนซ์เรซซิ่งในวันนี้ค่ะ
ก็ไม่มีนางเอกสาวแพทณประภาตันตระกูลนะคะ
ที่เดินทางมาร่วมด้วยแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งทางตำรวจนะคะ
ก็ได้มีการจัดค่ะ ห้องนะคะไว้ที่บริเวณชั้นสองค่ะ
เพื่อที่จะให้เป็นห้องสืบสวนสอบสวนนะคะ
ค่ะซึ่งภายหลังจากการยื่นเอกสารนะคะรวมถึงสืบสวนสอบสวนนะคะ
คุณเบ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คาดว่าน่าจะมีการลงมาแถลงหรือให้สัมภาษณ์ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนี้ค่ะ
พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ